กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกทนทุกคนไทย
พระองค์ผู้ทรงธรรมวิสุทธิล้ำสว่างใส สถิตสนิทในเป็นหลักชัยใจประชา
พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนา บำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวตรากิเลนคู่
ก็มีโอกาสได้ส่งลูกเราเรียนจบ

ภูมิใจว่าเราทำอะไรได้สำเร็จ ให้ลูกเรียนจบทั้งสองคน อืม สวัสดีตอนเที่ยงค่ะเหล่า

ทุกคนจากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ได้พา
ระดับตำนานกันที่จังหวัดชัยนาธกันมาแบบจุ
ใจแล้ว วันนี้นะคะเราเลยพาคุณผู้ชมเดินทางกันต่อไปทางเหนือ เพราะจุดหมายของเรา

โดยคุณผู้ชมจะได้พบกับร้านหมี่พันป้าหว่าง
ที่เป็นเมนูเส้นทานเล่นจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวลับแลมามากกว่าร้อยปี
ร้านขนมจีนน้ำยาปลาตะโกกเจ้าแรกแห่งอุตรดิตถ์
ผัดไทยใส่แคปหมูเจ้าแรกและเจ้าเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปี
ปิดท้ายกันที่ร้านก๋วยเตี๋โอ่งแม่น้อยที่ใช้โอ่งมังกรมาเป็นอุปกรณ์การทำก๋วยเตี๋ยว
จนเป็นเอกลักษณ์ประจำร้านมานานกว่า สิบสาม ปี

แค่ชมตัวอย่างของวันนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านคงมีอาการท้องร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าเรามาเริ่มออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของร้านเส้นในตำนานทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ
หายหน้าหายตาไปสามอาทิตย์ครับเจอแต่หน้าพี่ลิฟเนี่ยคิดถึงผมบ้างหรือเปล่าครับ
จะบอกว่าที่หายไปไม่ได้อู้งานนะครับแต่ไปหาเรื่องราวร้านเส้นในตำนานดีๆที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้มาฝากคุณผู้ชมต่างหากแล้วครับ
วันนี้นะครับจะมีร้านเส้นในตำนานถึง สี่ ร้านด้วยกัน เรื่องราวของแต่ละร้านจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ดูเหมือนคุณน็อตของเราจะคิดถึงคุณผู้ชมมากเลยนะคะเนี่ยอะแต่ก่อนจะตามคุณน็อตไปพบกับร้านเส้นระดับตำนานร้านแรกนั้นนะคะ เรามาเรียนดูเรื่องราวของจังหวัดอุตรดิตถ์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
โดยเริ่มกันที่ทำเลที่ตั้งของจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นนะคะ ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มบริเวณสองฝั่งของแม่น้ำน่าน สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่จึงเป็นที่ราบสลับกับหุบเขา แล้วก็ยังมีลำธารน้อยใหญ่กระจายไปทั่วทุกอำเภอเลยแหละค่ะ
ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งที่เต็มไปด้วยแม่น้ำลำธารแบบนี้ทำให้จังหวัดอุตรดิตถ์หรือบางโพท่าอิฐในอดีต เป็นเมืองที่มีความเจริญมากเมืองหนึ่งเลยทีเดียว
เพราะบางโพท่าอิดนี้นะคะเป็นเมืองท่าเรือขนถ่ายสินค้าความเจริญจึงหลั่งไหลเข้ามาจากการคมนาคมนี้อย่างรวดเร็ว
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเล็งเห็นว่าพื้นที่นี้เนี่ยจะเจริญต่อไปในอีกอนาคต
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งเป็นเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งแปลว่าท่าน้ำแห่งทิศเหนือ และใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ
จึงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นสี่ร้านสี่สไตล์ที่ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ

นะอ่ามีอะไรบ้างครับส่วนผสมตรงนี้ ก็มีหมี่ขาวนี่ค่ะ ก็ลวกมาแล้วค่ะ ถึงสี ทำไมมันเป็นสีอย่างเงี้ย
ก็มีถั่วมีถั่วงอกมีผักคะน้าแล้วแต่เราชอบผักกะหล่ำปีหรืออะไร

เอาแคบหมูเนี่ยไปทุบให้มันเป็นละเอียดละเอียดแบบนี้นะฮะ

แล้วจากนั้นทำอะไรต่อครับ ใส่อะไรบ้าง ปลา ก็ปรุง ปลา ใส่น้ำส้มน้ำตาลค่ะและพริกป่น อ่ามาผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้น เครื่องปรุงหมี่พัน
ของป้าหว่างเนี่ยก็ดูจะบ้านไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหมล่ะ
แต่ตัวสำคัญนั่นก็คือรสมือของคุณป้าที่กะสัดส่วนเครื่องปรุงได้พอเหมาะพอดี
อีกอย่างเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถที่จะชิมรสชาติได้จนกว่าจะพอใจ
แล้วจึงนำไปห่อกับข้าวแคบค่ะ

ทำจากแป้งข้าวหมักข้าวเจ้าค่ะ

ตั้งหม้อตั้งน้ำผ้าขาวบาง

ทำให้มันเป็นแผ่นเหมือนข้าวเก็บปากหม้ออย่างนี้เหรอ
ทำเหมือนข้าวเกลียวกับหม้อแล้วทำให้มันแล้วก็รอมันแห้งก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้
พอไล่เสร็จแล้วเขาก็เอาไปตากบนยาคา เสร็จแล้วเขาก็ไปตากแดด

ตากแดดเสร็จแล้วก็ให้น้ำค้างถึงจะเก็บนี้ได้ โอ้โห

เพื่อจะได้อย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะคะ ไม่ได้ง่ายยาก
อันนี้มีดั้งเดิมแล้วเดี๋ยวนี้มีแบบสมัยใหม่ด้วยเหรอแม่

อันนี้เป็นดอกอัญชันค่ะ

ใส่พริกป่นน้ำตาลค่ะลองฉีกกินได้เลยค่ะ

เผ็ดหวานๆ เค็มๆนิดๆ

อันนี้ก็ใบเตยอันนี้รสดั้งเดิม
ก็คือใส่แต่งาแต่ไม่ใส่ ไม่ใส่ดอกอัญชันไปเนี่ย
มีสามสีมีอันชันมีใบเตยแล้วก็ธรรมดา
ค่ะ นี่ ใช้ได้
นี่ใช้ได้แล้ววิธีกินก็คือ

อันนี้ห่อใบตองไว้สักพักก็จะนิ่มค่ะ

ใบตอง อืมอันนี้นิ่มเลยน่ากินเลย

การใช้ใบตองมารองและใช้ห่อหมี่พันอย่างที่เห็นป้าหว่างทำอยู่นี้นะคะ
เป็นภูมิปัญญาแบบพื้นบ้านที่ทำกันมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะ
นั่นก็เพื่อใช้ปิดบังแป้งข้าวแคบที่นำมาวางอยู่ข้างนอก

และยังใช้ห่อหมี่พันธุ์ที่เพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆเพื่อเป็นการอบให้นิ่ม

เวลารับประทานก็จะมีความนิ่มทานง่ายกว่าห่อเสร็จใหม่นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านเวลาเดินทาง
ทำจากบ้านปุ๊บห่อใส่ใบตอง

คนที่นี่เขาไปนาไปไล่อะไรเนี่ย
เขาสามารถเอาไปทานอาหารก่อน
ที่เราจะมากินข้าวคืออาหารว่างได้
ในปัจจุบันก็ยังมีการพกพามีพันไปทานอยู่ตาม แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งยิ่งเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่วงแคบแค่ เขตลับแลไปที่อื่น ทั่วประเทศแล้วค่ะ ค่ะ ทั่วประเทศแล้วเหรอ คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าการนำเมนูเส้นอย่างหมี่คลุกมารวม

กับข้าวแคบจนเกิดเป็นเมนูใหม่อย่างหมี่พันนี้เนี่ยจะได้
แรงบันดาลใจจากเรื่องราวใกล้ตัวของเรานี่เอง ซึ่งกลับ
กลายเป็นเมนูเส้นทานเล่นที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จนถึงทุกวันนี้
คุณปู่ย่าตายายที่นำภูมิปัญญาพื้นบ้าน

และได้ภาคภูมิใจจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ

เดี๋ยวลองแบบแบบที่มันที่ปรุงรสปรุงรสมาเรียบ

มันเหมือนเป็นการถนอมอาหารเวลาจะเดินทาง

ตอนแรกลองทำกินก่อน อืม
เสร็จแล้วก็ดูเราลองหัดทำขายดู ครับ
ลองผิดลองถูกก่อนเนอะตอนแรกก็ลองให้ลูกค้าที่มาซื้อกิน
แล้วก็ติชมได้ขายไปเรื่อย
ตอนนี้พอเขากินปากต่อปากเขาก็ไปวงนอก

นอกเสร็จตอนนี้พอไปประกวดมาได้ที่หนึ่งปุ๊บ

ประกวดยังไง ก็ต้องรสชาติดีแล้วก็

เห็นยิ้มยิ้มนิ่งๆแบบนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะป้าหวังของเราเนี่ย
เพราะป้าเคยแข่งขันการประกวดทำหมี่พันธุ
ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และได้รางวัลชนะเลิศมาแล้วถึงสองครั้งเลยทีเดียว
โอ้โหสุดยอดไปเลย ปรบมือค่ะ
ตอนนี้พอเขาออกสื่อไปเยอะเยอะปุ๊บ ค่ะดัง ก็เลยดังเลย
ดังเสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสได้ถวายสมเด็จพระเทพด้วยนะ โอ้เหรอ
ค่ะ ก็เป็นความภูมิใจของในชีวิตนะ ค่ะ ท่านตรัสว่าอะไรบ้างหลังจากได้
เขาเสวยลงมาเสร็จเขาเดินมาเขาบอกทานแล้วนะคะมีพันธุ์อร่อยมากเลยค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่ได้ไปนะให้อาเขาไปแต่เราปรุงรสให้ โอ้โห แหมเสียดายไหมไม่ได้ไปเองเนี่ย
เสียดายค่ะ เออวันนี้เปิดมาได้ยี่สิบแปดปี คิดไหมว่าเราจะอยู่มายาวขนาดนี้ขายดี
ก็ตอนแรกไม่คิด พอลูกค้ามากินเขาถูกใจเขาก็บอกต่อ อืม
บอกต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาก็มาสั่งออเดอร์เยอะ
สั่งออเดอร์ได้ด้วยเหรอสั่งไปไหนเขาสั่งไปไหนกันอยากรู้
อย่างมีงานกระถิ่นเขาก็สั่งไป
วันนี้เดินทางมาถึงยี่สิบแปดปีแล้วคิดว่าหมี่พันธุ์เนี่ยให้อะไรกับชีวิตเราบ้าง
คือตอนแรกเราก็มีโอกาสได้ส่งลูกเราเรียนจบ แล้วก็อ่าทำบ้านใหม่ ครับ อื
จากหมี่พันเนี่ยนะ ค่ะ อยากจะให้เชิญชวนคนที่ดูรายการของเราอยู่จากทั่วประเทศเนี่ย
ลองมาชิมหมี่พันธุ์ของเราดู
ได้ค่ะก็อยากให้มาเที่ยวลับแลเนอะก็มีรังสาดมีทุเรียนหลงลินลับแลไงคะ
ถ้าเขามาซื้อทุเรียนรังสาดเขาจะแวะมากินหมี่ที่ร้านป้าหว่างนี่ค่ะ
มายังไงร้านอยู่ตรงไหนมายังไงมีพันธุ์
ถ้ามาจากในเมืองก็เข้าเข้าซุ้มประตูเมือง ลับแลเลยค่ะ เข้า ลับแลครับ
บ้านเลขที่ เจ็ดสามเก้าตำบลศรีพนมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ก็สามารถที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ลองริมรสอาหารพื้นเมืองของชาวลับแลอุตรดิตถ์ได้นะครับผม ค่ะถ้าเขามาไม่ถูก
ก็โทรมาได้ค่ะ อ๋อจีบได้เลยค่ะ จะได้ขายหมี่พันค่ะ เขาโทรมาจีบได้ไหมเนี่ย จีบได้เลย
โปรดติดตามตอนต่อไป